ก็เมื่อกี้นะครับพี่คุณหนุ่มกัญชัยครับ
โทรมาที่รายการแล้วบอกว่าแองจี้ตอนนี้พี่รถติดหนักมากฝนก็ตก

ค่ะ เพราะทุกทีจะนั่งแทนพี่มากับพี่มดนะคะก็จะ
คุณแม่สวัสดีค่ะ เดี๋ยวฉันก็จะรับไหว้กันทำไม

เหมือนครับ แต่ปัดแก้มเฉดนี้เนี่ยพี่หนุ่มนะ

แพ้กุ้งแพ้ปูแพ้ปลาแพ้อาหารทะเล

ครับ สวัสดีครับอย่าแปลกใจนะครับ ผมหนุ่มกรรชัยครับ
งั้นคุณหนุ่มคะเรามาเริ่มที่ข่าวแรกกันเลยนะคะ
เรื่องข่าวดีของมีคนนึงค่ะ
คราวนี้งวดนี้เขาถูกเก้าสิบล้าน

กี่ใบอะ หวยชุดเดี๋ยวก็น้ำลายไหล
ครูปีชากับหมวดจรูนไม่แย่งกันเลยเหรอคะเนี่ย

ฉันตกใจบ้าอยู่ดีก็หัวเราะ

ที่จังหวัดสมุทรสาครมีการลือกันสนั่นทั่วเมือง

วันที่หนึ่งเป็นจำนวนเงิน เก้าสิบ ล้านบาท

ก็พบว่าต้นคั่วของแผงลอตเตอรี่ที่ถูกเอ่ยถึงเนี่ย

จากแผงนี้มีคนถูกลอตเตอรี่หลายงวดแล้ว
และคราวนี้เป็นคนที่กลายเป็นมหาเศรษฐี เก้าสิบ ล้าน
บาทเป็นแผงขายลอตเตอรี่ในป
มุทรสาครขาเข้าขาออกไม่แจ้ง ก็แค่นี้เองเราเดี๋ยวเราเสร็จแล้วเราไปเลย เดี๋ยวอ่าคนขาย สมุทรสาครนี่เอง ไปเลย คนไหนคือคนขายอะพี่

ทันทีมยังไม่มายังไม่มายังไม่มา

สองสามวันหลังจากออกจะยังไม่มาค่ะ
ผู้สื่อข่าวโทรศัพท์ติดต่อหาพี่คนนี้เลยนะคะ
เขาชื่อนายธนวัฒน์คำแหงพล
หรือว่าน้องพีช เรียกน้องว่าหน้าดาอ่อนนะฮะ
เป็นชาวบ้านของตะมนต์เอราวันอำเภอเอราวันจังหวัดเลย

มีลูกค้าซื้อลอตเตอรี่จากแผงของตัวเองไปจริง

แต่ไม่ใช่คนในจังหวัดสมุทรสาคร

คนคนนี้นะฮะใช้ทางนี้เป็นทางผ่าน
แล้วก็แวะมาซื้อลอตเตอรี่ของเขาอยู่บ่อยครั้ง
จนกระทั่งมีการซื้อลอตเตอรี่ผ่านทางโทรศัพท์กันได้

ซึ่งผู้โชคดีที่เป็นมหาเศรษฐีลายนี้

ไม่เปิดเผยที่อยู่หรือว่าไม่เปิดเผยจังหวัดของเขา
เพราะไม่อยากเป็นข่าวกลัวว่าจะมีความโอละเวงแบบ

หางตาที่ฉันเห็นคุณกัญชัยก้าวเข้ามาในสถานีแล้วนะ

ตอนนี้นะคะเขาขอยืนยันว่าคนนี้เกิดขึ้นจริงเหตุการณ์นี้
เขาบอกว่าเขาขายลอตเตอรี่ไปนะวันสุดท้ายเลยนะ
วันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยเขาก็ถึงบ่ายสองเลยเขาก็โทรไปหาคนนี้
เขาเป็นคนโทรเองนะว่าเหลือเลขท้ายที่มันลงได้หนึ่งศูนย์เนี่ยเอาไหม
คือเขาจะเลิกขายแล้วมีหลายใบด้วย

ศูนย์ชุดนี้เท่าไหร่ส่งไปเอาไหมเบอร์นี้เอาโอนเงินทันที แล้วลอตเตอรี่ก็เขาก็เก็บไว้ให้ โทษโทษโทษรางวัลยังไม่ไม่ใช่นะเขาแบบว่ารางวัลที่หนึ่ง
วันที่หนึ่งวันที่เอาตอนเช้าเออ ถึงบ่ายสองบ่ายสอง ตอนเช้า
คิดดูจะเลิกขายแล้วอะ ปรากฏว่าเขาก็รอรอรอก็ยังไม่มา
จนกระทั่งหวยออกประกาศออกมาเขาก็

แล้วเขาก็เลยถ่ายรูปคู่ว่าเนี่ย

เราต้องรู้สึกนะ ไม่บางทีเขาอาจจะรู้สึกว่าเลขนี้อยู่ในมือฉัน

ฉันเก็บไว้ดีกว่าไหมต้องเก้า ห้าใบก็ยังดีใช่ไหม จะโกง ถ้าเกิดอย่างนี้
ถ้าเกิดคนที่สั่งซื้อแล้วเนี่ยไม่โอนเงินมาถือว่ายังเป็นของเราอยู่ใช่ไหมครับ
คืออันนี้มันเรื่องลอยมันไม่ได้มีหลักฐานอะไรที่แบบว่า
นึกออกไหมอันนี้คือความไว้เนื้อเชื่อใจกันอย่างเดียว
ความสุจริตอย่างเดียวคือการโอนอันนี้มันไม่ได้การเซ็นเซ็นอะไรมานี่คุณแอนจี้

แล้วหวยออกแล้วด้วย อย่างนี้เลย
เขาบอกว่าเขาถ่ายรูปไว้พอรู้ว่าถูกให้เป็นบุญตาของเขาว่า
เป็นพ่อค้าที่ต้องมีต่อลูกค้าแล้วก็สัจจะที่จะไม่เปิดเผยข้อมูล
สองคือแบบประบุคล่องไม่ให้ใครเข้ามาเนี่ยสื่อสัตว์ด้วยสุชภิกษ์มาก

ก่อนนะครับแป๊บนึงนะคะทำไมหนูเหมือนเหมือนซูโม่จังเลย
จะทักอยู่วันนี้ คุณมีจรใหญ่แบบตรงนี้เป็น
ไม่ใช่ ปอยผมคุณแม่ จอนเจออะไรหยาบคาย ค่ะปอยผม ตั้งใจป่ะเรียกปอยผมไม่ใช่
แต่เธอเปิดผมดีนะไม่เคยเห็นเลยอะ ใช้ได้ น่ารักน่ารัก

ให้มันคลายเหลี่ยมหน่อยแล้วจะสวยเพราะว่าอันนี้มันอาจจะตรงไปเป็นให้มันเป็นแบบว่า
ให้มี curve ยังยังไงนะคะ พี่ที่ถูก เก้าสิบ ล้านก็ช่วยบริจาคหนูหน่อยนะคะ

ตายฉันต้องแสดงความยินดีด้วยนี่แล้วอีเจี๊ยบเรียบด่วนนะคะ
ซึ่งเป็นเจ้าของเพจชื่อดังเนี่ยเขาบอกว่าพ่อค้าคนนี้
ช่วยยกระดับสร้างชื่อเสียงให้กับวงการขายลอตเตอรี่

คนซื้อก็โชคดีเจอคนขายที่ดีมีคุณธรรม

ถ้าคุณไปซื้อกับเจ๊บางคนบางตลาดป่านนี้

สามสิบล้านยังได้เงินข้ามปีนี่เก้าสิบล้านฟ้อนของผมงอก
พอดีนี่แสดงว่าทุกวงการไม่ได้มีคนจุด
คนคนคน คนเปรี้ยคนเพลี้ย คนเพลี้ยคนขี้โกง ขี้โกง คนเปรี้ย

ยังไงสักวันหนึ่งชุดที่ขายหมดอาจจะเป็นของเขา
เขาอาจจะถูกอีกก็ได้ด้วยความซื่อสัตว์ของเขาเนาะ

ให้รอให้ลูกค้ามารับถืออยู่เก้าสิบล้านแล้วแบบว่า
รอรอให้เจ้าของมารับ

เขาไม่ได้เซ็นสัญญาเลยนี่มันคือการ

หรือว่าไม่นี่เขาถ่ายรูปให้ดูว่าเอาเลขนี้แน่
คือคนนั้นเขาก็รู้อยู่แล้วแต่ว่า มันเป็นเรื่องอะไรสัญญาลอยๆ ค่ะ นะคะ อืม
พอจากเสร็จจากข่าวคุณแม่นะคะมาข่าวนี้เหมือนกันค่ะ
รู้สึกแบบ เอ๊ะ แค่นี้ก็ยังเอากันเหรอ คือเป็นเรื่องของมันสำปะหลังค่ะช่วง
บ้านดงอำเภออุบลรัฐนะคะจังหวัดขอนแก่นค่ะร้อยตำรวจเอกนะคะ

เข้าตรวจสอบค่ะในไร่มันสับปะหลังค่ะ
หลังจากนางอนันต์เนี่ยถูกคนร้ายเข้ามาขุดขุดมันสัมปะหลัง
ไปห้าสิบหัวคุณแม่ห้าสิบต้น

ในช่วงเวลาเก้าโมงเนี่ยตนเองได้เข้าไปที่ไร่

หลังจากเพิ่งลงไปนะครับพันแขกดำห้าสิบเนี่ย
ที่ปลูกไว้ในพื้นที่ประมาณ ห้า ไร่คุณแม่
หลังจากที่ได้น้ำจากฝนที่ตกลงมาเนี่ย
ต้นมีการเจริญเติบโตได้ดีหรือไม่เขาเข้าไปเช็ค
เมื่อเข้าไปปุ๊บพบมีรถอีแตนค่ะแบบมีหลังคาด้วยนะคะ
พร้อมกับชายอายุประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปี
สวมใส่หมวกไอโม่งนะคะตนจึงถามว่าเข้ามาทำอะไร
ไล่เข้ามาทำอะไร อ่าเออ โดยชายดังกล่าว ไล่ ไล่ป้านะเนี่ย
บอกว่ามาตัดย่าไปให้วัว
ไร่มันสำปะหลังมีย่าที่ไหนอีบ้า แต่รถอีแตน

พร้อมกับรีบวิ่งไปขับรถอีแตนออกไป

อย่างรวดเร็วผิดสังเกตเมื่อมองไปในไร่มันสับปะหลังพบว่า
ถูกชายดังกล่าวถอนออกมาเพื่อเตรียมตัดหัวมันออกไป
ดูมันมีเรี่ยวมีแรงถอนขึ้นมาตั้งห้าสิบต้น นอกจากนี้นะคะ
นอกจากนี้นะคะ ชาวบ้านนะคะ ต่อเลยค่ะ
ชาวบ้านที่นั่นเขาบอกว่ามันมันขึ้นราคา

เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเสียงมันเปลี่ยนไปแล้วกลับมาแบบ

เสียบ เสียบแองจี้ ครับ อุ้ยมีหนุ่มเสียบเลย
ฝนตกหนักมาก
แล้ว รถแบบติดไม่ ขยับเลยมาก ไม่ขยับ
ผมอยู่ในรถเนี่ยเกือบสองชั่วโมง

คนร้ายค่ะได้ขโมยหัวมันสับปะหลังไปค่ะสองร้อย

จากเมื่อก่อนเนี่ยราคาหนึ่งแบบว่า
กิโลกรัมแบบนิดเดียวบาทนิดเดี๋ยวนี้ขึ้นเป็นสองบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์

ร้อยโลชายดังกล่ารู้สึกว่าเอามันไปขายดีกว่าไปแลกเลสเงิน

ซื้อทองเมื่อวานบาทหมื่นละแปดพัน
ห้าร้อยเดี๋ยวนี้ขึ้นละ

อ๋อก็เลยเอาอย่างนั้นดีกว่า พี่หนุ่มก็มีความเห็นอะไรเกี่ยวกับพ่อค้า

เขาเป็นคนดีมากเลยนะ
ฉันนับถือคุณธนวัฒน์คำแหงพลดิฉันขอ

คุณพีชคุณพีช ครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง

เหรอ นี่ไม่ใช่แค่ครั้งแรกนะ
นี่เป็นปตทขาไปขาเข้าหรือขาออก

เพราะฉันเคยถูกแถวสมุทรสงครามหรือสาครนี่แหละ

ซื้อในปั๊มถูกสองตัวแต่ว่าไม่ใช่คนนี้

พี่ไม่มีพี่ไม่รู้เรื่องเลย พี่เอาตังค์มาให้น้องๆไงคนละ
เขาถูกลอตเตอรี่จริงพี่เมียวชอบแจก เก้าสิบล้านนี่คือคือแบบ

แต่มันก็คือสามารถเอาไปฟ้องร้องได้ คือตอนนี้ อ๋องั้นฉันก็คิดว่าไม่ได้
มีรูปเป็นหลักฐานยืนยันได้อยู่แล้วว่ามี
การซื้อขายกันจริงมีการโอนเงินไปเรียบร้อย
นี่นะ ดีมาก นี่พ่อค้านิสัยดีมาก หน้าหมู่บ้าน

หนูก็คิดอยู่ว่าเขาจะแบ่งหรือเปล่ากำลังถาม

คือได้ยินว่าให้แสนหนึ่งประมาณนี้คือ
ตอนนี้ก็เลยมีคนบอกว่าน่าจะให้มากกว่านี้นะ

เก้าสิบล้านกี่ใบคุณแม่ เก้าสิบล้าน สิบห้าใบ สิบห้าใบ สิบห้าใบคือ ทั้งปึกเลย สิบห้า สิบห้าหกเก้าสิบ

โทรไปบอกว่า เอาไหม เอาเปล่าเจ้าประจำเขา

รางวัลที่หนึ่ง เหรอแต่เราว่าไอ้ของแบบนี้
นนึงหรือสองแสนอะไรเนี่ยมันก็อยู่ที่จิตใจของคนให้นะ
มันบังคับกันไม่ได้อะคุณ แล้วเขาเซ็นชื่อไหม
แต่มันเคยมีนะเหมือนอยู่ในกฎหมายนะคุณหนุ่มว่าต้องให้เท่านั้นเท่านี้
นะสมมุติเวลาเก็บเงินได้ สิบเปอร์เซ็นต์
อันนี้ ขนาดเก็บได้เขายังไม่คืนกันเลย
ครูปีชาใช่ไหมครับ ก็พูดกันไปแล้วนะ หลายคนเก็บได้เขาไม่คืน

ภายในหนึ่งปีถ้าเกิดว่าไม่มีใครเนี่ยที่มารับลอตเตอรี่กลับ
ใช่ไหมฮะแล้วลอตเตอรี่ถูกวันที่หนึ่ง จะได้ แล้วเป็นของใคร
สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าเออไม่ใช่ คนที่เก็บไว้
ตำรวจเหรอ คนที่เก็บไปเนี่ยจะได้คืนทั้งหมด

เอาไปแจ้งเอาไปให้ตำรวจ อ่า เอาไปขึ้นตำรวจไว้ก่อน

พี่เหมียวไปพี่หนุ่มได้สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์

อันนี้เข้าใจได้เพราะพี่เก็บได้อ่า
นี่คือต้นคั่วเนี่ยมันมาจากกองสลาก

ใช่ไหมยังไงมันก็ต้องมีคนมีเจ้าของ

งั้นทำไมถึงมันตามยากนะของลุงจรูน
ทำไมทุกวันนี้กองสลากบางคนยังไม่ไปขึ้นรางวัลเต็มเลย
คือคนขายก็ยืนยันว่าไม่ใช่ของจรูน

คังจรูนเขาก็บอกว่าเขาจำไม่ได้เขาซื้อกับใคร
แม่ค้าก็บอกเขาไม่ใช่จรูนไม่ได้ซื้อเขาซะหน่อย

อลละเวงจริง สิบเปอร์เซ็นต์ก็เยอะแล้ว เอาสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้เนอะก็เยอะอยู่นะสิบเปอร์เซ็นต์

ก็เก้าล้านไง

ตอนนี้ทางการไต้หวันก็กำลังพิจารณานโยบายปลอดวีซ่า
สำหรับนักเดินทางจากสามประเทศด้วยกัน

พิจารณาไม่ให้ฟรีไม่ให้แล้ว
คือจากเดิมเนี่ยอนุญาตให้เดินทางเข้าไต้หวันได้โดยไม่ต้องขอวีซ่าเนี่ยนะคะ
ปีละ หก ครั้ง ครั้งละ สิบสี่ถึงสิบห้า วัน
ให้เหลือเพียงแค่ปีละหนึ่งครั้งเท่านั้นแล้วครั้งละสิบสี่วัน
ถ้าเกิดว่าหากที่ประชุมสภาบริหารอนุมัติ
ก็จะมีการใช้นโยบายนี้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคม

ทั้งนี้เพื่อแก้ปัญหาการอยู่เกินกำหนด
แสวงหาผลประโยชน์และ การลักลอบค้าประเวณี

คือขึ้นมาแบบนี้ปุ๊บก็คือบางคนเข้าไปเพื่อจะไปหางานทำไปค้า
ประเวณี แล้วอยู่กันเกินกำหนด แล้วก็คือเรียกว่า โรบินฮูดหลบไปอยู่ตรงนั้นเลยว่าอย่างนั้นเถอะ คือตลอด สอง ปีที่ผ่านมาค่ะนักเดินทางจาก
ฟิลิปปินส์บรูไนเนี่ยอาศัยนโย
ปลอดวีซ่าเข้าไต้หวันมากกว่า สี่แสนหนึ่งหมื่น ราย โดยเฉพาะนักเดินทางจากไทยนี่นะคะ เพิ่มขึ้น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้คำว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ฟิลิปปินส์เนี่ยเพิ่มขึ้น สี่สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อือฮึ
หลายรายอยู่ไต้หวันเกินกำหนดลักลอบทำงานแล้วก็ค้าประเวณี
ขณะที่ทางการไต้หวันจะเพิ่มความเข้มงวดในการตรวจนักเดินทางข้ามพรมแดน
โดยใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยค่ะช่วยเพิ่มศักยภาพการตรวจหนังสือเดินทางด้วย
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เขาบอกว่าหญิงไทยเนี่ยลักลอบเข้าไปค้าบริการเนี่ยมากกว่า สามร้อยเก้า ราย
จากมากกว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มี สิบแปด ก่อนหน้านั้นอีก สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มี สาม อืม
พอปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หกสิบ สามร้อย เข้าไปแล้วไงคะพี่มันเพิ่มขึ้นมา เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเขาก็พิจารณาเลย
จากไต้หวันเกาหลีเราก็ได้ยินมากำลังพิจารณาเหมือนกันเพราะว่าก็มีคนลักลอบเข้าไปทำงานเยอะ
หลีนี่เยอะมากนะ เยอะมากจริง เยอะมาก

เวณีผิดกฎหมายเขาไม่ขังคุกเหรอ

ตอนกลางคืนก็ไปนอนหลบตำรวจไปนอนกองกันอยู่ในป่า

เดี๋ยวประเทศมันเป็นเมืองหนาวจะไปหลบในป่าอะไรได้
ในเกาหลีเขาก็ใส่แล้วก็นอนกองกันรวมกัน
ลำบากมากเพราะว่าออกไปหาหมอตามปกติก็ไม่ได้
คุณจะออกไปทำอะไรแบบคนทั่วไปปกติที่ใช้ชีวิตแบบนั้นก็ไม่ได้
เร็วนี้จำได้ไหมมีข่าวผู้หญิงไทยคนหนึ่งถูกฆาตกรรมที่เกาหลี

ผู้หญิงผู้หญิงคนนั้นคือเป็นคนที่ไปทำงานหาเงินที่นู่นโดยผิดกฎหมายเหมือนกันนะ
ก็เข้าไปจากการไปทัวร์ไปเที่ยวแบบนี้

บ่อตกกุ้งบ่อตกกุ้ง ออกมาชี้แจงแล้ว

นี้เลยเมื่อกี้เห็นคุณเต้น เขาบอก เป็นการเต้นเพื่อกระตุ้นกุ้งไงให้ เต้นให้กุ้งดู แล้วกุ้งไงตื่นเต้นกุ้งจะตื่นเต้น
เขาให้คนที่มาตกคลายเครียด

กุ้งไปบ่อตัวเงินตัวทองบ่อตกตัวเงินตัว

ไปอยู่ที่นี่สุพรรณบุรีเขาเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวกับร้านอาหารนะฮะเขาก็
เขาก็โทรไปแจ้งที่สุพรรณเนี่ยนะโทรไปแจ้งมูลนิธิมูลนิธิเสมอกันกู้ภัยสุพรรณ
หรือเปล่า ตัวใหญ่ ตัวใหญ่มากคือว่าเขาขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่ริมถนนมาลัยแมนสายอู่ยาอู่ทองเนี่ยนะฮะ
ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยทางกู้ภัยก็นำอุปกรณ์เดินทางไปตรวจสอบ
พบว่านายวิโรจน์จาดพันอินอายุห้าสิบปีกำลังยืนถ่ายภาพที่เขาเนี่ยหางชี้อยู่เนี่ยนะฮะ
เขาน้ำหนักประมาณห้าสิบกิโลยาวสองเมตร
กำลังนอนสงบนิ่งอยู่ที่ล้างจานหลังร้าน
เรื่องของเรื่องคือว่านายวิโรธบอกว่ากำลังขายของอยู่เนี่ย
พร้อมภรรยาและลูกสาวบริการลูกค้าอยู่ในร้าน
ทันใดนั้นก็หันไปเห็นไอ้พ่อคนนี้เขายืนอยู่ข้างถังขยะ
ชูตัวขึ้นมาเลยนะฮะแล้วก็วิ่งเข้ามาในร้านอย่างรวดเร็ว
แล้วก็เข้าไปซุกตัวอยู่ที่ถังแช่ของ
คือมันคงกลัวมั้งแต่ความใหญ่โตของมันเนี่ยทำให้มันน่ากลัวมาก
ทั้งความความตกใจทั้งภรรยาและลูกรวมทั้งลูกค้าในร้านก็ไล่มันไป
มันไม่หนีว่ามันเดินลึกเข้าไปอีกแล้วก็ไปอยู่ใต้ซิงค์ล้างจาน
เจ้าหน้าที่ก็นำมาช่วยกันมาจับมาจับกันแล้วก็ไปปล่อย
ทำร้ายคนในร้านเนื่องจากว่าเขามีตัวขนาดใหญ่มาก
ตนก็บอกเปิดร้านมาสามปีไม่เคยมีตัวอะไรเข้าร้านอย่างนี้เลย
เหตุการณ์นี้เชื่อว่าจะทำให้ร้านขายดีเพราะเขามีชื่อว่าตัวเงินตัวทอง
นายวิโรธกล่าวเป็นคนที่มองในแง่บวกมากโอ้โหไลน์ดูไลน์มันดิ
ใหญ่โตจริงพี่หันเข้าไปดูข้างหลัง
เธอรู้เปล่าว่าไอ้คำที่ด่าผู้หญิงว่าสีทองเนี่ย flower สีทองเนี่ยมันมาจากไอ้ตัวเนี้ยตัวเมีย
เวลาที่มันเป็นเป็นแบบจะผสมพันธุ์อะลายของมันที่เห็นดำๆเนี่ย สีทองมันจะขึ้นมาเป็นดอกๆใช่ จะเป็นสี อืม

อันนี้อันนี้สูสีกับที่ศิลปากรไหมคะเพิ่งเห็นรูปที่ศิลปากรอันนั้นก็
นี่ก็ใหญ่กว่าดิถ้าสามเมตรก็ใหญ่

เขามีชื่อนะ ใช่มีชื่อเพิ่งเห็นเนี่ยไม่กี่วันนี้เองค่ะในข่าว

มันกินไอ้ที่สวนลุมอะเวลามันเดินมันชูคอมันไม่แคร์ใครเลยมันแบบเดิน

จ้างโคโยตี้บอกให้มาเต้นยั่วลูกค้า
ยืนร่อนเอวคลึงเต้าริมบ่อตกกุ้งนะ
นี่นะฮะเดี๋ยวไปดูภาพไปดูคลิปนี้ก่อนไปดูคลิปมาเอาคลิปมาเดี๋ยวพูดไปด้วย

นี่นะฮะจากกรณีโลกออนไลน์ที่มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอนะครับ

อันนี้อยู่ที่บ่อวินศรีราชาชนบุรีนะครับ
บรรยากาศเต็มด้วยความคลื้นเคลงของลูกค้าหนุ่มนะ

แต่หนุ่มๆเขาก็ตั้งใจตกกุ้ง เออ

คืออย่างนี้ไอ้วีดีโอนี้มันถูกแพร่หลายออกไปนะครับ

ล่าสุดนะครับนายพนุวัฒน์เป็นเจ้าของบ่อตกกุ้งเนี่ย

ไปเปิดเผยกับทางทีมข่าวของทางไทยรัฐออนไลน์บอกว่า
ยอมรับว่าตัวเองนั้นมีการจ้างวานโคโยตี้มาเต้นที่บ่อตกกุ้งเนี่ยจริง
แต่ว่าถือเป็นการผ่อนคลายให้กับลูกค้าที่มาตกกุ้ง
เพราะบางทีเนี่ยไปตกกุ้งแล้วกุ้งมันไม่กิน

พี่เดี๋ยวทีแรกหนูเข้าใจว่าอะไรรู้ป่ะ
บ่อตกกุ้งในที่นี้ไม่ใช่บ่อซีเมนแบบนี้

บ่อตกกุ้งนี่แหละเป็นแบบนี้
ไม่ถ้ามันเป็นบ่อแบบเนี้ยตกยังไงกุ้งมันก็น่าจะกินไหม ไม่กินเห รอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้ว คือ บางที ไม่กิน กุ้งมันไม่กิน ไม่แน่ไม่แน่ มันอิ่มมันอิ่มบางที มันแบบไม่กิน คุณ แม่เจอเด้ง ใส่ขนาดนั้นกุ้งไหนจะกล้าออกมาคุณแม่เป็นกลยุทธ์ให้กุ้งขึ้น มาใช่นี่เสร็จ ปุ๊บเนี่ย คนพวกนี้ จริงเหรอ บางทีไม่กินจริงก็ไม่กิน

ตกกุ้งกันเขา ทางเจ้าของร้านเนี่ยนะครับให้คัน

จะได้ไม่เครียดเพลินตกกุ้งไม่ได้หันไปดูหน่อยเออเต้นอ่าเต้นตกหน่อยตกต่ออย่างนี้
ตกไม่ได้ก็ไม่เครียด ไม่เครียดนะ คือทีนี้เนี่ยเรื่องนี้รู้ไปถึงทางนายนายภัทรธรเทียนชัย
ชาเนี่ยไปตรวจสอบหน่อยสิเพราะบ่อตกกุ้งเนี่ยจริงแล้วเนี่ยมันผิดไหม
อ่าเพราะว่ามีผู้ร้องเรียนเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสม โดยทางผู้ว่าได้มี

อาจจะเข้าข่ายลามกอนาจารย์
แล้วก็ไม่ควรโชว์ลักษณะนี้ในสถานประกอบการที่จดทะเบียนเป็นร้านอาหาร

ปิดห้าปี ไม่ให้เปิด

ท่านบอกแต่งชุดไทยมายืนอยู่

ทำไม อะเขาจดเป็นร้านอาหาร คือ แต่เต้นเงี้ยเงี้ยไม่ผิด

ติร้านอาหารที่อื่นเขาก็เต้นกัน

คือถ้าแบบ public เนี่ยเด็กก็เข้าไป ได้ ไม่ได้ เปิดเป็นร้านอาหาร ไม่หรอกแต่ผมว่านะ คือไอ้โคโยตี้อย่างที่
ผมเคยไปบ่อยเมื่อก่อนนะอันนี้ต้องบอกนะเมื่อก่อน เขาก็จะขึ้นไปยืนเต้น
ไปนู่นโอ้โหมีเป็นหลายสิบคน

โต๊ะนะไปเต้น ใช่ ถ้าจดเป็นสถานบันเทิง
ได้ แต่ร้านอาหารไม่ได้อะไรอย่างนี้ อาจจะไม่ได้

เอามาดูสิ ขอดูอีกรอบนึงค่ะ อย่างนี้เรียกยั่วยวนไหม
ขอดูภาพเคลื่อนไหวหน่อยครับ

นั่นน่ะเห็นไหม ทุกคนตั้งใจตกกุ้งมาก ชุดดำนี่ผิวไหวมาก

นั่นน่ะดิกลัวตกบ่อกุ้งเนี่ย

นี่ แม่ ชวนเด็กเต้นด้วยว่ะ น้องเต้น

ดูจากท่อนขาแล้วเนี่ยที่เต้นมานาน
แข็งแรงนี่

เห็นไหมเขาก็เอากุ้งเขาก็สนใจ เนี่ยเขาไม่สนใจ
นี่คือตกแล้วก็เอาไปสั่งทำอาหารเลยใช่ไหม
ว่าจดเป็นร้านอาหารแหละ

เพราะว่าพอมีคนมาเต้นดุ๊บตรงนี้

คุณแม่ ใช่แล้วแล้วคน ก็เป็นไปได้ไหม

ผมไม่รู้ผมไม่ค่อยได้ไปแล้วเดี๋ยวนี้

เลิกแล้ว เน้นโทร
โทรศัพท์หาแทน เอ้าไปที่หนองคายค่ะ
ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าชาวบ้านก็เร่งขนของ
หนีหลังน้ำในแม่น้ำโขงเนี่ยเพิ่มระดับสูงขึ้นแล้วอย่างต่อเนื่อง
ตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกาที่ผ่านมาค่ะ
สถานการณ์น้ำโขงที่จังหวัดหนองคายก็ระดับน้ำโขง
วัดที่ส่วนอุทธกวิทยาหนองคาย
ตอนนี้วัดได้สิบสองจุดแปดสามเมตรนี่

เพิ่มขึ้นจากช่วงเวลาเดียวกันของวันนี้
เซนติเมตรค่ะสูงกว่าตลิ่งหกสิบสามเซนติเมตร
แนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
โดยยังมีฝนตกลงมาในพื้นที่
ประกอบกับน้ำทางตอนเหนือทั้งน้ำโขงในลาวที่ปล่อยออกมา
บวกกับน้ำทางตอนเหนือของไทยก็มีระดับสูง
ก็จะหนุนเข้ามาถึงจังหวัดน้องคาย
ก่อนจะไหลลงไปบึงกาลนครพนมมุกดาหารต่อไปค่ะ
ก็ทำให้น้ำโขงที่สูงขึ้น
ไหลเข้าชุมชนจอมมณีตำบลมีชัยเขตเทศบาลเมืองหนองคาย
โดยเฉพาะในซอยห้าและซอยหกบ้านเรือนประชาชน
ประมาณสี่สิบหลังคาเรือนก็ได้รับความเดือดร้อนแล้วนะคะ
เจ้าหน้าที่ทหารเองก็ออกให้ความช่วยเหลือประชาชน
ช่วยกันขนย้ายเข้าของเครื่องใช้ไฟฟ้าไปอยู่ในที่สูงให้ปลอดภัยด้วย
พร้อมกับนำกระสอบทรายไปช่วยชาวบ้านนำไปวางอุดตามรอยแตกรอยแยก
เพื่อจะป้องกันไม่ให้น้ำไหลเข้าบ้านพักอาศัย
จากนี้เองก็ยังมีหลายพื้นที่รุ่มต่ำถูกน้ำไหลเข้าท่วมบ้าน

ส่วนเขตเศรษฐกิจในตัวเมืองหนองคายก็ยังไม่ได้รับผลกระทบอะไร
ตอนนี้อยู่ระหว่างการเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด
เป็นบ้านที่อยู่ใกล้แม่น้ำโขงก็เป็นที่ต่ำ
โดนไปแล้วแต่ในตัวเมืองที่ว่าขายของยัง
แต่สูงมากเลยเนอะครึ่งรั้วเลย อ๋อยกมาเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว อันนี้สูงมาก
กุ้งกินค่ะบางทีก็นานแล้วแต่คนบางคนก็ไม่ได้เลย
เขาเพิ่งจะเปิดเขาก็เลยเอาเอาโคโยตี้มาเต้นเรียกแขกเป็นแบบปฐมฤกษ์ของเขา คล้ายๆว่าแบบว่าโปรโมชั่นอะไรอย่างเงี้ย ใช่อะไรอย่างเงี้ย

อายุไม่ได้เป็นอุปสรรค

ขวาของพี่ปุ๊ถ้าดูตรงนี้หันหน้าเข้าไปมอง

คุณพลอยอยู่ซ้ายสุดของ นี่พลอยนะ

ขวาคือคุณปอยตีชดา

ไปดูใกล้ไปดูใกล้พี่หนุ่มไปชี้พี่หนุ่มไปชี้

เชอร์มานคนข้างหลังนั่นคือคุณบีน้ำทิพย์ ไม่ บีน้ำทิพย์นะ

พี่บีพี่บีพี่บีไม่ใช่ คุณบีน้ำทิพย์นะ

แล้วคุณปอยตีชดา ใช่ปอย นี่ปอยใช่ไหม แล้วนี่เหรอครับ

ทั้งนั้น คนนั้นเริ่มไม่เห็นแล้ว อันนั้นเริ่มเยอะไปนิดนึงละหนูก็ไม่เห็นละ เนี่ย ไกลไปแล้วมั้ย

อายุตอนนี้หกสิบสองนะพี่นะ

แบนนิชา นิชา

คือถ้าคนที่จะอยู่กับพี่ปูได้คือพี่ม้า

เวลาใส่รองเท้าส้นสูงคุณแม่ เห็นพี่พาเดิน ไม่ได้ตอนนี้

ถ้าเขาใส่รองเท้าส้นสูงปุ๊บเขาจะไม่ค่อยเป็นแต่ถ้าเอารองเท้าออกก็เป็นบ้างบางที
ตอนนี้กำลังดูอยู่ก็ได้นะคะ คุณแม่ดูอยู่ เท่มากเลยนะ
จริงเหรอ คนนั้นใครอะ เฮ้ดูพี่มา พี่ปอยไงปอยตีชดาแล้วคุณบีน้ำทิพย์ เอออันนี้เป็น
แต่เป็นแฟชั่นโชว์ที่ใช้นางแบบได้แบบ เด็ดทุกคนเลยอะ เด็ด
แล้วที่มีพี่ไข่ฉันโชว์พี่ไข่อะโอ้โหสินใจ พี่ตะเออ
พี่พี่ตาย ใช่แต่ละคนแบบขนกันมาเลยช่วงนี้ คือรุ่นเขาเลยไงรุ่นรุ่นเขาเลย
ที่แบบว่าเกิดมาพร้อมเมื่อก่อนการเดินแฟชั่นอย่างนี้พี่ปุ๊เดินตลอดเลยนะพี่ปุ๊แล้วก็พี่สาวพี่ปุ๊อีกคนพี่ช่อทิพย์
พี่ปูก็เดินบ่อยเหรอคะ โอ้พี่ปูเดินบ่อยเป็นนางแบบพี่ปูคือนาง
พี่เหมียวเคยเดินไหมเดินเดินที่ไหนเดินถอยหลัง
นี่ดูสิ เก๋ ต้องการอย่างนี้ใช่ไหม นี่นี่
เท่ปะล่ะ ดูดิเคยเล่นเป็นแม่ชีค่ะฉันน่ะ เท่จริง
ใช่ใช่ไหม ดูเท่นะ เท่มาก
หกสิบสองแล้วยังแล้วยังหนึ่งเดียวคนนี้ยังร้องเพลงขึ้นเวทีล็อกได้อยู่เลย
อันนี้เท่มากอันนี้ คือจริงแล้วเสื้อผ้าก็คือสมกับวัยนี้ด้วยแล้วคือ

คือเหมือนกับเขาเลือกแบบว่านางแบบคือมันแมทกับเสื้อผ้าเขา
แล้วก็ใช้ได้ในชีวิตประจำวันของคนที่แบบเป็นวัยทำงานเป็นวัย
จริงที่แบบไม่ใช่เป็นวัยรุ่นแบบที่จะมาใส่อะไรอย่างนี้ไง เขาเอา character
สไตล์สไตล์แบบว่าใช้ได้

นี่คือการการโชว์เสื้อผ้านี่เป็นศิลปะจริง

แล้วก็ตัวเสื้อผ้าด้วยที่จะมาอยู่รวมกัน
แล้วมันแบบจะดูเด่นทุกคนดูสิ
อันนี้เป็นงาน แอล ผมดูแล้วเหมือนอะไรรู้ไหมเหมือน

เออแบบนะ
แต่ละคนหมายถึงประสบการณ์การทำงานของแต่ละคน
นี่ก็ไม่ธรรมดาสักคนที่ยืนที่เห็นอยู่เนี่ย ใช่

ตัวแบบว่า ก็รวมกันแล้วก็ไม่เบานะคะ
อายุอะ อืม นะ สุดค่ะ

พลอยหุ่นดีจังเลยอะเดี๋ยวนี้ไม่ ค่อยเห็นพลอยเลย มา ใช่ อุ้ย
แบบแซ่บมากตอนนี้

เออได้ยังไงเอามาดูคุณคุณตูนกับคุณก้อยหน่อย

ไปดูภาพนะคะลงในดิฉันก็ตาม

แต่งด้วยกับคุณตูนอยู่บ่มรักมายาวนานถึงเก้าปี

จากการวิ่งโครงการเก้าคนละเก้า
นะคะเรียกว่าหวานอยู่เรื่อยๆในทุกย่างก้าวที่คบหากัน มาดูที่คุณก้อยเขาโพสต์นะคะเขาบอกว่าขอบคุณทุกย่างก้าวที่ผ่านมาด้วยกัน อาจจะมีวิ่งบ้างเดินบ้างสะดุดล้มจนต้องหยุดพักบ้าง อันนี้เราไม่อุ๊ยอยากกินเค้ก
แต่โชคชะตาก็พาให้เราเดินมาได้ไกลขนาดนี้ไม่ว่าอนาคต

ขอให้รู้ว่าก้อยมีความสุขมากที่ได้อยู่ข้างพี่

ขอบคุณสำหรับของขวัญที่ดีที่สุดในรอบ แปด ปีที่รู้จักกันมานะคะ

เย้ว เย่ น่ารักจัง เลย อะ อืม

นี่เป็นการคบหาที่แบบว่าทำให้เราชื่นชมนะชื่นใจอืมใช่
แฟนคลับก็ฟินเวอร์ไปนี่ไปดูหนังคุณตูนด้วยนะ

ตอนนั้นที่วันเกิดคุณตูนก็น่ารักนะที่คุณก้อยเขาซื้อเครื่องช่วยหายใจให้

บริจาคกัน นี่เนี่ยเนี่ยเขามีหนังแล้วตัดต่อมาจากที่นั่นแหละ นะ
ไปถึงคุณไอซ์อภิษดาหน่อยบอกหน้าพองนะ

เอฟเฟคเอฟเฟคทำอะไร
แล้วก็มีอัปเดตเรื่องอาการของเอมมี่ท้องแข็งด้วย

บอกผิวพองไหม้จากการแต่งหน้านี่เห็นไหม
ที่วงกลม ก็ใช้ขนาดนี้เนอะ

นะครับก็เรียกว่าเป็นคลิปวิดีโอที่ลงไปแล้วดูน่ากลัวมากนะครับ
ก็นักข่าวไปถามคุณไอซ์บอกน่ากลัวจริงเลยเนอะ
ก็บอกใช่น่ากลัวมากยังกลัวตัวเองเลย
นี่เป็นครั้งแรกนะที่เล่นละครทำไมมันน่ากลัวแบบนี้
ทำไมช่าง ไทยทำ เหมือนขนาด นี้ครั้งแรกใน ชีวิตแต่ง ห้า ชั่วโมงจำ ได้หรือเปล่าเจี๊ยบ
เนี่ยไฟหิมะนะนี่นะครับห้าชั่วโมงนะ
แล้วก็เรื่องแพ้กาวเนี่ยนักข่าวก็ถามด้วย
คุณไอซ์ก็บอกว่า มันไม่ได้มีใคร ตั้งใจ มัน ไม่มีใคร อยากให้เกิด ขึ้นเจี๊ยบเคยบอกรักเราไหมตอนนี้ เจี๊ยบยังรักเราอยู่หรือเปล่า
ช่างเองก็ไม่รู้หรอกว่าใครจะแพ้มันเป็นที่เราเอง
ถ้าต้องติดอีกก็คงจะคิดหนักเหมือนกันนะครับ

คุณไอซ์ก็บอกว่าตอนแรกก็ไม่กล้าลงมันน่ากลัว
ถ้าเป็นเราเลื่อนดูอยู่ตอนกลางคืนก็คงจะไงอะ

ตอนแรกจะลงตอนกลางคืนก็กลัวคนช็อกตาย
ลงตอน๑๐โมงเช้าวันรุ่งขึ้นดีกว่า

ใช่ไหม คือกว่าที่จะแบบไฟหิมะค่ะ น้องขวัญ ไฟหิมะ
น้องขวัญกับน้องหลุยเป็นพระเอก
นางเอกช่องเจ็ด ขวัญกับหลุย น้องขวัญกับหลุย
คุณแม่จริงขนลุกมากแล้วนางเล่นดีมาก
คือแบบกว่าจะหน้าอย่างนี้แล้วแบบมันไม่บอกไม่ได้ความลับ ใช่ไหม
ต้องไปดูฉากนี้เลยนะต้นเรื่องเลยไหมอยู่ตรงไหน ไม่ไม่ไม่ไม่
ของทางคุณเอมี่มรกฏหน่อยบอกว่าเกิดอาการท้องแข็งเห็นว่าไปเยี่ยมมาด้วย

คือเท่าที่ทราบมาอยู่ดีนางเจ็บกระดูกซี่โครง
เหมือนมดลูกขยายตัวเร็ว
แล้วก็ร่างกายรับไม่ทันนะฮะหายใจเข้าออกก็เจ็บ

เราเข้าใจทุกการหายใจเนี่ยมันต้องมีการเจ็บ

แต่สุดท้ายเขาชินเขาอยู่กับมันได้แล้วนะครับ

ไอซ์ว่าเมื่อเขาอยากมีน้องเอง
คุณสามีคงแบบว่านี่แหละความเป็นแม่

เป็นผู้ให้ตั้งแต่ตั้งคัน
ความเป็นแม่คือบททดสอบอย่างหนึ่ง

มากเมื่อกี้ ส่งมาหมดเลยนะที่ต่างจัง
จังหวัดก็ตกบางนากิโลสิบ ตกหนักมาก
ท่วมน้ำขัง น้ำขังรอการระบาย นี่แหละตึกตึกเรา ไม่ใช่น้ำท่วมพ่อ น้ำขังรอการระบายเพราะว่าฝนตกหนักยังไม่ทันระบาย

นั่นสมัยผู้ว่าคนเก่าไม่ใช่เหรอ เออเดี๋ยวนี้น่าจะมีศัพท์ใหม่แล้ว สมัยผู้ว่าคนเก่า
มันยังไม่ระบายก็ยังท่วม เอาใจชาวบ้านหน่อยชาวบ้านบอกน้ำท่วม
แม่ อานนท์ เอาเหรอ ขอแสดงความเสียใจค่ะพี่พศ ครับผมเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะครับกลับมาครับ มีเรื่องอะไรบ้าง

คุณแม่ไปเมื่อวานนี้นะครับช่วงเช้าของวันที่หนึ่งกันยายนนะครับทางคุณพจน์ได้มีการลงมา โพสต์
นะครับบอกว่าได้สูญเสียคุณแม่สิริรุ่งเรืองอายุ แปดสิบห้า ปีไปอย่างไม่มีวันกลับนะด้วยอาการสงบนะครับด้วย

เมื่อวันที่หนึ่งกันยายนภูมิกับชื่อดังนะครับพจน์อานนท์นะครับ
พร้อมกับแคปชั่นซึ้งปนเศร้าด้วยนะครับ
บอกว่าวันนี้ตื่นมาต้องอยู่คนเดียวไปตลอดชีวิตแล้ว
คนที่เรารักที่สุดได้จากเราไปแล้ว
แม่ไปรอหนูบนสวงสวรรค์นะแม่
รู้ว่าการเสียใจที่สุดในโลกมันเป็นอย่างนี้นี่เองรักแม่นะ
และอีกข้อความหนึ่งนะครับที่สุดในชีวิตลูกแล้ว
ไม่เหลือใครแล้วมีกันอยู่สองคน
แม่ไปรอหนูที่สวรรค์นะแม่นะ
ไม่มีวันนี้ถ้าไม่มีแม่รักแม่นะ
นี่นะครับโดยศพของทางคุณแม่คุณพศนะครับ
ก็จะตั้งบำเพ็ญกุศลไว้ที่วัดบางนาในสารารุ่งแสงนะครับ
ในวันที่สองจนถึงเจ็ดกันยายนเวลาทุ่มหนึ่งนะครับ

หลังจากนั้นก็จะเก็บร่างของคุณแม่เนี่ยนะฮะ
เอาไว้ที่บ้านหนึ่งร้อยวันก่อนมีพิธีชาปนกิจครับ
ทำแบบดั้งเดิมนะต้องเก็บไว้ ครับ
ก็แสดงความเสียใจกับคุณพจน์อานนท์ด้วยนะคะ
มาบ่อยนะในรายการเรา ใช่เขาแวะมาบ่อย

ไปไหมเดี๋ยวต้องไปงานศพคุณแม่เขาคุณแม่พี่พศ

พร้อมกับเฉลยชื่อลูกสาวคนที่สองแล้วพี่ว่าชื่อ
ตั้งเรียบร้อยคนแรกน้องปริมถูกไหมคะ
คนที่สองชื่อน้องปลางค่ะน้องปรางปรินกับปราง
โดยงานนี้ก็เรียกว่ามีครอบครัวนะคะแบบอบอุ่นเลยทีเดียว
คุณชายคุณวิกกี้ก็มีการจัดปาร์ตี้น่ารัก
ทีมสีชมพูเข้ากับเด็กผู้หญิง
นอกจากนี้ก็ยังมีเพื่อนสนิทอย่างคุณจอยริลณีที่เอาของขวัญมาให้หลานสาวด้วยเรียกว่าน่ารักกันไปเลยนะคะ ใช่อันนี้สวย คนท้องที่สวยแจ่มใสมาก น่ารัก ท้องโตแล้วตอนนี้เห็นได้ชัดเจน
คนนี้ก็จะมีคนที่สอง เห็นเบ้นตั้งแต่เด็กเลยนะ
ตอนเขาเล่นนางอายตอนที่ฉันที่อันแรกเลยอะ
ยังอยู่มัธยมตัวพร้อมแขนขาเล็กแต่ว่าหน้าสวย
คือดูเนี่ยเหมือนเป็นสาวแต่พอพูดแล้วเป็นเด็ก
เล่นเป็นเขาเล่นเป็นอะไรเนี่ยอะไรวะเป็นตัวรอง
เขามาจากช่องเจ็ดโอ้โหเล่นดีอะ
เขาบอกว่าอันเนี้ ยหน้าเหมือนใครเหมือนแม่บ้างไหมไม่เหมือนค่ะเบนขาหน้าถอดอีพ่อมาเลยค่ะ ดูดิ เหมือนก๊อปปี้ นี่มัน ซีหลอกมาเลยหรือ เปล่า ดูน้องปริมสิ เหมือน พ่อ หน้าหน้า หน้าเหมือน พ่อแต่ทรงผมมาทรงแม่ น้องปริมยิ้มน่ารัก ใช่ น่ารัก อะ โอ้อีกคนนึงก็ลูกสาวอะดูสิ อ่าใช่ แต่หน้า น่ะ เจ้ามิกเลยแล้ว เอ็นดูนางน่ารัก อืม แต่มิก นี่เป็นคน น่ารักมากนะขยัน
หากินสุดๆ สุดยอด แล้วก็รักครอบครัวรักจริงๆอุ้มทั้งวันเลยจะปีนมาตั้งแต่เกิดอะ ไปค่ะอุดหนุนปูไข่เยิ้มกันนะคะ แล้วก็ตอนนี้มีเนื้อเนื้อเขาก็อร่อย เนื้อเนื้อวัวเลยเป็นซุปเลยส่งมา นะเนื้อปูเหรอหรืออะไร

ปูให้พี่กินกันแล้วกันนะมิก นะ เลอะเลอะเลอะ ปูก็ happy แล้วพี่มิก อัน นี้อะไรเนี่ย เสี่ยว หมี่เหรอ เสี่ยวหมี่มีหลาย สี แยมน้อง แยม สั่งสิ ปูไข่เยิ้มใบ มิกนี่นี่นี่อัน อันนี้อีกเรื่อง หนึ่งแยมมนทิราตอน นี้เขาเปิดตัวแล้วว่ากำลัง เสี่ยว หมี่เหรอ
คบหาดูใจกับคุณพิชกาชัยพิชกาชัยที่เคยเป็นแฟนกับ ก็ คนคน คิดเอ่อพลอยหอวังก่อนหน้านี้พี่ชายเขาที่ที่มีแฟนที่เป็นกัปตันไง คุณอะไรนะ หอวังหอวังอะ

คุณพิษเนี่ยเขาเคยเป็นแฟนกับคุณพลอยแล้วก็แต่เลิกกันไปแล้วแหละ
แล้วตอนนี้ก็มาเป็นแฟนกับคุณแยม
ซึ่งคุณแยมเนี่ยก็เลิกลาไปกับไฮโซบอสไปแล้ว
แยมก็ออกมายอมรับกับสื่อมวลชนแบบไม่มีกั๊กนะคะ

กับหนุ่มพิษนั้นกำลังคบหาดูใจกันอยู่

ถามว่ากลัวไหมเรื่องความเจ้าชู้ก็ไม่นะคะ

ไม่ได้ดูจากข่าวที่ออกมา ถ้าเป็นจริงแล้วก็จบ เพราะว่าเราทำอะไรไม่ได้ แต่ว่าตั้งแต่คุยมาก็ยังไม่มีอะไรนะคะ อยู่ด้วยก็มีความสุขดี ทางคุณแม่ของแยมก็มีโอกาสได้เจอกับเขาแล้ว อืม
ท่านก็เป็นห่วงตามภาษาผู้ใหญ่ ถึงอย่างไรท่านก็ให้แยมเป็นคนตัดสินใจเองเพราะท่านมองว่าแยมโตแล้ว

ขอคุยกันไปเรื่อยศึกษากันไปก่อนค่ะ
ทางด้านความสัมพันธ์กับไฮโซบอสที่ว่าเลิกลากันไป

เรานั้นเป็นเรื่องของคนสองคนที่เข้ากันไม่ได้
เป็นเรื่องธรรมดาที่ใครหลายคนต้องเคยเจอ

ก็ใช่ไงทัศนคติไม่ตรงกัน

ไม่เคยเกิดขึ้นกับคุณคุณก็ไม่เข้าใจหรอก

แล้วก็น้องมิ้งโป๊ะแตก

ไก่เกลี่ยเพราะว่ากัปตันเนี่ยฟ้องครอบครัวกัปตันฟ้อง
ใช่เขาฟ้องฟ้องทั้งอาญาทั้งแพ่งเนอะ

สารบอกว่าเห็นว่าคดีนี้น่าจะไกล่เกลี่ยกันได้

คุณนีโน่เขาเป็นคนที่เนี่ยทำหน้าที่ไก่เกลี่ยอยู่เนี่ยนะ
ทำอยู่หมายถึงก็แต่ไม่ใช่คดีนี้หมายถึงเขาทำ
เขาทำหน้าที่นี้อยู่จะมีเหมือนเป็นกึ่งทนายเลยแหละ

เดี๋ยวจะมีคนทำหน้าที่ตรงนี้อยู่

ก็บอกว่าที่ฉันต้องทำแบบนี้เพราะว่าอยากจะรู้

เออฉันวางแผนเหมือนกันว่าอยากรู้นักเรียนมาใช้วิธีนี้มาหลอกครูอย่างนี้เหรอ อ่าแล้วทำไมนักเรียนถึงต้องต้องแบบ รวบคุณครู เพราะว่าอยากจะอะไรเขาอ้างว่าอะไร
ตกลงมันถึงเนื้อถึงตัวกันด้วยคะถ้าเกิดแค่ทดสอบทำไมต้องถึงเนื้อถึงตัวด้วยคะ ก็เด็กนักเรียนเด็กคุณครู
บอกว่าเด็กนักเรียนผู้หญิงขึ้นคล่อมครูด้วยนะ